ความร้อนแรงเรื่องของการเมืองกับการโหวตให้คุณพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย

และแน่นอนว่าสื่อรวมไปถึงประชาชนอาจจะเพ่งเล็งไปที่สว
ซึ่งได้รับการพูดถึงเมื่อหลายวันนี้เนี่ย

ความเห็นของฝากสวมีสมาชิกวุฒิสภาหลายคน

และบางคนก็แสดงจุดยืนทางการเมืองชัดเจน

ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเขาส่งมาเหมือนหลายอย่างเลย
การสรรหาเนี่ยเขาเสนอมาให้เราโหวต เราก็ต้องกลั่นกรองอันเรื่องปกติ เพราะนั้นคุณจะไม่ให้ผมคิดบ้างเหรอ ครับ อ่า
ว่าจะต้องโหวตใครเนี่ยให้ผมคิดบ้างสิ ทุกพรรคการเมืองพร้อมใจจะสนับสนุน
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่เขารวบรวมเสียงข้างมาก

โดยไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าร่วมรัฐบาลทั้งหมด
ถ้าทำได้แบบนี้นะครับ ไม่ต้องมีงานวันนี้
ไม่ต้องมาถามสวว่าจะโหวตอย่างไร นะครับ
เพราะว่าเมื่อได้ สามร้อยเจ็ดสิบหก แล้วเนี่ย
สวโหวตยังไงก็ไม่มีความหมาย
พรรคการเมืองนะ คุณต้องพยายามรวมเสียงกันได้

พวกผมอะนะอย่ามาหวัง เอาพวกคุณให้ได้ก่อน เพราะไม่จำเป็นต้องมาหวังเสียงพวกผม ผมก็
คุณก็รวมตัวกันสิให้มันได้อะ
ทำไงให้มันได้ล่ะ
ไม่ต้องมาบอกให้มีจิตสำนึกอะไม่มี
คนเล่นการเมืองไม่เคยมีจิตสำนึก
ปิดสวิตช์คือว่า เราอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนายก

ผมเป็นหนึ่งหนึ่งในยี่สิบสามเสียงนั่นเองของสว.

คือหลักผมคือ สองห้าหนึ่งเนี่ยผมก็ให้แล้ว สองห้า
ถ้าได้สองห้าศูนย์ครึ่งหนึ่งยังไม่เกินครึ่ง
ต้องสองห้าหนึ่งนั่นสองห้าหนึ่งเราก็มีหน้าที่เราคือให้เขา
นี่นะคะคนสุดท้ายที่ได้ฟังไปก็คือครูหยุย
ก็ดูชัดเจนนะคะก็ยังยืนยันว่า
ถ้าเกิดสมมุติหาเสียงได้เกินเนี่ย
คือยังไงเนี่ยก็น่าจะเป็นไปตามนี้ก็อาจจะโหวตให้ค่ะ
ทีนี้ก็เช่นเดียวกับทางด้านของคุณดิเรกฤทธิ์นะคะ
เจนครองธรรมสมาชิกวุฒิสภาอีกท่านหนึ่ง

มีการโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊คค่ะ

และพร้อมโหวตสนับสนุนนายกรัฐมนตรี
ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนที่มาจากสส.
ที่รวมกันได้เกินกว่า สองร้อยห้าสิบ คน
เพื่อร่วมกันพัฒนาระบอบประชาธิปไตยให้ยั่งยืน

จะมีสักสามเส้นทางของชีวิตตอนนี้นะฮะ

ถ้าพักเขารวมกันได้เกินสองร้อยห้าสิบเสียง
ก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่โหวตให้นี่

บางคนบอกขอดูว่าคุณเป็นคนดี

เป็นการตัดสินใจในภายหลัง